เรื่องของเนื้อคู่ถ้ายังไม่มาไม่เป็นไร
ผมพาไปกินของดีของอร่อยกันดีกว่า

ที่จังหวัดพิศนุโลกกับร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ครับ
บ้านผมเนี่ยรับรองมีแต่ของดี
ที่นี่ครับร้านก๋วยเตี๋ยวตายายอยู่ในหมู่
บ้านจอมทองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
ที่นี่เด็ดตรงที่ก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปน้ำใสต้มยำก๋วยเตี๋ยวไก่

คือมีความกลมกล่อมอร่อยแล้วลูกค้าเลือกได้เลยคุณอยากได้แบบไหน
คุณจะเอาแบบพิเศษรวมทุกอย่างก็ทำได้

เอาเรียกได้ว่ามันทุกชนิดของก๋วยเตี๋ยวรวมอยู่ในร้านนี้แล้วคุณผู้ชมครับ
แล้วที่สำคัญร้านนี้ขายมานานแล้วประมาณสักสามสิบปีได้
ไปถามคุณตาปรมะภูลพิชนอายุเจ็ดสิบปีซึ่งเป็นอดีตข้าราชการทหาร
เขาเปิดเผยว่าเปิดร้านนี้นะมาตั้งแต่ปีสองห้าสามศูนย์
สาเหตุที่ทำแล้วใช้ชามที่เป็นก้นลึกๆหน่อย เพราะอะไร อืม
เพราะว่า ลูกค้าบางคนมาถึงสั่งสองชามแล้วก็รวมกันปรากฏว่ามันล้น
ก็เลยต้องทำก้นชามลึก
ก้นชามลึกๆแล้วมันก็แบะๆออกอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่ล้นออกไง น้ำมันจะได้
ส่วนใหญ่มันจะมาเป็นถ้วย อ่าเนี่ยฮะแล้วมีเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้ง
เตี๋ยวน้ำทุกอย่างสั่งได้หมดราคาก็คุ้มค่า

เท่าไหร่ปกติยี่สิบห้าพิเศษ

โอ้ก็ถือว่าราคาที่เราจ่ายกันประจำอยู่แล้ว
ใช่ครับแล้วนอกเหนือจากนี้คุณลองไปสั่งที่เป็นน้ำชงบริการเอง
ก็คือพวกน้ำโบราณพวกกาอะไรนะ

แต่โบราณก็มีโอเลี้ยงชาเย็นชามะนาวหรือว่าพวกน้ำลำยงลำไยกระเจี๊ยบอะไรพวกนี้

แก้วนึงน่ะโอ้โห
ยาวแล้วไปหาทานกันได้รสชาติดีอร่อย

ไม่เป็นไรขอเป็นลูกชิ้นคู่แทน